ครูแบมแบมยังจำได้ใช่ไหมคะ เป็นหนึ่งในคนไทยที่ไปเสียชีวิตจากเหตุโศกนาฏกรรมในวันฮาโลวีน ที่อีแทวอนเกาหลีใต้ครับ
วันนี้ร่างของครูแบมแบมกลับถึงไทยแล้วนะคะนี่คือครูแบมแบมอะค่ะ
วันนี้ร่างเธอเดินทางกลับถึงประเทศบ้านเกิดคือประเทศไทยแล้ว
คุณพ่อเดินทางไปรับศพลูกสาวที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วยตัวเองนะคะ
แน่นอนบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความอึมครึมแล้วก็โศกเศร้าอะค่ะ
ครูแบมแบมหรือว่านางสาวนัทธิชามาแก้วนะคะร่างของเธอถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิห้าทุ่มเมื่อวานนี้
คุณพ่อคือคุณพ่อสาครมาแก้วและญาติญาติรวมเก้าคนตีรถมาจากเพชรบูรณ์นะคะ มารับศพลูกสาว ครับ
มี นายมุนซึงฮอนเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยและภริยาร่วมพิธีรับศพอยู่ด้วย
แล้วก็ได้มาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของครูแบมแบมค่ะ
ก็มีการจับไม้จับมือคุณพ่อแล้วก็วางดอกไม้แสดงความอาลัยนะคะ
สำหรับเรื่องการช่วยเหลือเนี่ยนะคะสถานทูตของเกาหลีเองเนี่ยก็จะมีการประสานกันระหว่างเกาหลีและไทย
เพื่อประสานขอรับเงินเยียวยา โดยทางการเกาหลีใต้เนี่ยจะเป็นให้เป็นเงินจัดสรรชดเชย ยี่สิบ ล้านวอนนะคะ
และค่าจัดงานศพ ค่าขนส่งศพอีก สิบห้า ล้านวอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
หลังจากรับร่างทำพิธีอะไรกันเสร็จแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็เคลื่อนย้ายโลงขึ้นรถตู้สีขาว
ทะเบียนฮยแปดสามสองกรุงเทพ ก่อนจะออกเดินทางเนี่ยคุณพ่อก็ได้จุดธูปเคาะโลงบอกกล่าวตามความเชื่อนะคะ
บอกแบมกลับบ้านกันนะลูกเพราะว่าอย่างนี้ค่ะบ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ส่วนเช้ามืดตีสี่ค่ะร่างของครูแบมแบมก็ไปถึงบ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อย
ท่ามกลางการรอคอยของคุณแม่นะคะคุณแม่หนามาแก้วแล้วก็ญาติพี่น้องอีกกว่าสี่สิบคนค่ะ
เขารอตั้งแต่ค่ำวานเนี่ยตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วแหละตั้งแต่รู้ว่าร่างของลูกเนี่ยถึงที่สุวรรณภูมิ
ทันทีที่รถตู้มาถึงเนี่ยคุณแม่เหมือนน้ำตาที่อั้นอยู่นานนะคะมันทะลักออกมาหมดเลยค่ะ
ร้องไห้แทบขาดใจญาติญาติต้องเข้าไปปลอบและประคองเนี่ยเอายาดมยาดมให้ดมนะคะนั่งอยู่กับที่เก้าอี้
หลังจากนั้นญาติก็นำโลงของครูแบมแบมมาวางในบ้านเปิดโลงให้ญาติได้เห็นหน้า
ก็มีการรองผ้าในโลงตกแต่งภายในสวยงามเลยค่ะแล้วญาติเขาก็ใช้พิธีทำพิธีเอาใบไม้พร้อมน้ำมนต์
พรมน้ำให้ร่างของครูแบมแบม
แม่เนี่ยไปลูบหน้าลูกสาวแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะคะ
โดยเบื้องต้นทางครอบครัวบอกว่าจะจัดพิธีชาปนกิจที่วัดปากห้วยขอนแก่น
ที่อำเภอหลมศักดิ์ในวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ซึ่งค่าการจัดงานศพทั้งหมดเนี่ยคุณแม่ก็ไปหยิบยืมเงินญาติมาใช้จ่ายในการจัดงานไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวพอได้รับเงินเยียวยาแล้วเนี่ยก็จะเอาไปใช้หนี้คืนให้ภายหลังค่ะ
คือตอนแรกจริงมีประเด็นเรื่องที่ว่าไม่รู้จะไปรับศพยังไง
จะจัดการเรื่องของงานศพยังไงเพราะว่าทางที่บ้านเองก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
ให้บินไปถึงเกาหลีใต้เนี่ยก็ไม่ไหว
แต่ก็สุดท้ายมีการประสานกันจนทางการของไทยเองเนี่ยก็ช่วยในเรื่องการนำศพกลับมานะคะ
แล้วก็ทางการเกาหลีก็พร้อมจะดูแลเขาบอกเลยนะครับว่าจะดูแลไม่ต่างกับพลเมืองเกาหลีที่ประสบเหตุการณ์ในครั้งนี้ อืม